ตลอดข่าววันนี้ขอเอาใจเหล่านักเสี่ยงโชค
ใครที่ชอบดูของแปลกมารวมกันทางนี้
เราจะพาไปดูทั้งต้นไม้แปลกและสัตว์แปลก
ซึ่งพอชาวบ้านเห็นแล้วรู้ข่าวก็พากันไปดู

ความแปลกที่ว่านี้จะมีอะไรกันบ้าง

เริ่มกันที่ลูกไก่สี่ขาสิบหก
นิ้ว เจ้าลูกเจี๊ยบตัวนี้มีลักษณะผิดแปลกไปจากพวกพ้องคือมีสี่ขาสิบหกนิ้ว
ถูกเลี้ยงไว้ในบริเวณบ้านเลขที่ สิบเจ็ดทับหนึ่ง หมู่ สี่ ตำบลสะสี่เหลี่ยม อำเภอพนัสนิคม จังหวัดชลบุรีค่ะ
เมื่อชาวบ้านรู้ข่าวก็พากันไปดูพร้อมกับนำไปเสี่ยงโชค
นายโอภาสศรีสุขอายุ ห้าสิบสี่ ปี เจ้าของบ้านและเจ้าของไก่ เล่าให้เราฟังว่า
ตัวเขาเลี้ยงไก่ชนมานานกว่า สามสิบ ปี ยังไม่เคยเจอลูกเจี๊ยบแปลกๆแบบนี้
อีกทั้งยังเชื่อว่าลูกเจี๊ยบตัวนี้น่าจะมาให้โชคลาภจึงตั้งใจจะเลี้ยงและดูแลเป็นอย่างดี
และไม่ขายให้ใครอย่างเด็ดขาดไม่ว่าจะเสนอราคาแพงแค่ไหนก็ตาม
ต่อกันที่กล้วยแปลกมีลูกเดียว
กล้วยต้นนี้อยู่ในพื้นที่หมู่ห้าตำบลของพระอุดมอำเภอปากเกร็ดจังหวัดนนทบุรี
มีความแปลกอยู่ที่ออกลูกมาแค่ลูกเดียว แต่มีขนาดใหญ่และยาว
โดยมีเส้นผ่านศูนย์กลางราวสามนิ้วและยาว แปดถึงสิบ นิ้ว
ยังไม่หมดค่ะต่อกันที่กลวยหินสองปลี
กล้วยแปลกต้นนี้อยู่ภายในสวนพื้นที่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานี
กล้วยต้นนี้เป็นกล้วยหินอายุราวหนึ่งปีค่ะ
ซึ่งตกเครือออกมาหนึ่งเครือ แต่กลับมีสองปลี
แปลกไปจากต้นกล้วยอื่นเป็นอย่างมาก
นายจำลองสุดสละเจ้าของสวนเล่าให้ฟังว่ากล้วยที่ปลูกไว้มีจำนวนมาก
แต่ส่วนใหญ่จะเป็นกล้วยน้ำว้า มีเพียงสองต้นที่เป็นกล้วยหิน
อยู่ตรงบริเวณทางเดินเข้าสวน
โดยก่อนหน้านี้ก็เพิ่งสังเกตว่ามีกล้วยหินต้นหนึ่งที่แตกต่างไปจากต้นอื่นๆ
เพราะมีปลีโผล่มาสองปลีแถมยังให้โชคอีกด้วย
โดยที่ผ่านมาเขาถูกลอตเตอรี่รางวัลเลขท้ายสองตัวมาแล้ว
และก็เชื่อว่ากล้วยต้นนี้จะมาให้โชคอีกครั้งแน่นอน
และสุดท้ายกับมะพร้าวออกลูกคล้ายมะละกอ
นี่คือลูกมะพร้าวประหลาดที่ออกมาจากต้นมะพร้าวสูง สามจุดห้า เมตร
มีสองทลายความประหลาดที่ชาวบ้านฮือฮากันมากก็คือ
มองดูคล้ายลูกมะละกอนับได้สิบเก้าลูกและออกเป็นลูกมะพร้าวปกติหนึ่งลูก
ผู้เจอลูกมะพร้าวประหลาดนี้คือคุณอัมพวันคุ้งลึงอายุ สี่สิบห้า ปีค่ะ
ชาวตำบลตะนาวศรีอำเภอสวนพึ่งจังหวัดราชบุรี
คุณอำภาวันได้เห็นความแปลกประหลาดของลูกมะพร้าว
จึงได้ถ่ายแล้วโพสต์ลงโซเชียล
เจ้าของต้นมะพร้าวเล่าว่าต้นมะพร้าวต้นนี้มักจะออกลูกแบบนี้ตลอด
แต่เมื่อนำมาผ่าดูก็มีเนื้อและน้ำมะพร้าวเหมือนมะพร้าวปกติทุกอย่าง
เพียงแต่ลูกมะพร้าวที่ออกมาจะคล้ายกับมะละกอมากกว่าที่จะเป็นลูกมะพร้าว
ซึ่งก็ตามธรรมเนียมค่ะเมื่อชาวบ้านทราบข่าวแบบนี้ก็นำไปเสี่ยงโชคกันตามความเชื่อเพียบ